รวมถึงการเข้าไปดูคลิปนี้หลายวิวแล้ว
เป็นภาพของคนยืนเต้นอยู่บนตึกค่ะ
เป็นช่องเป็นช่องเป็นห้องของตัวเอง

ภาพนี้ปกติแล้วเห็นในช่วงโควิดสิบเก้าในต่างประเทศ

แต่ทีนี้ภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหนให้คุณผู้ชมฟังเพลงค่ะ
ชัดชัด อยู่ไหนชัด ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
เน้นไปที่ภาคอีสานด้วย นะคะงัดทั้งงัดเนี่ยค่ะ อืม
คือมีนักร้องนักเต้นแยกไปอยู่ตามระเบียงห้องคนละระเบียงคนละระเบียง
แล้วก็แสดงให้คนที่อยู่ด้านบนถนนเนี่ยได้ชมกันโดยอาคารเนี่ยจะประดับประดาไปด้วยแสงไฟหลากสี
เจ้าของคลิปเขียนคำบรรยาย บอกว่าดูหมอลำแบบ New Normal จริงหรือหมอลำยุค New Normal ต้องเล่นกันแบบนี้
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะจนทราบว่าจริงๆแล้วนี่คือส่วนหนึ่งของการแสดงสกลจักสั้น
จัดขึ้นวันที่เก้าธันวาคมจนถึงสิบสองธันวาคมคือคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายอะค่ะ
จะมีการแสดงไม่ว่าจะเป็นนิทัศกาลงานศิลปะงานออกแบบกิจกรรมหลากหลายค่ะ
มีจังสั้นวอล์กจังสั้นมิวสิกและจังสั้นอีทนะคะ รวมถึงมีการแสดงหมอลำบนระเบียงแบบที่คุณผู้ชมเห็นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังสั้นมิวสิกค่ะ